ทำไมหน้าคุณสืบสกุลดูเซ็งมากเลย

ถ้ามันปรับขึ้นแล้วเดี๋ยวจะซื้อกันไม่ไหว
คุณปรับขึ้นสิบสตางค์ต่อฟองมีผลวันนี้

เราที่ต้องซื้อเนี่ยเราจ่ายเพิ่มแค่สิบสตางค์หรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่เราต้องจ่ายเพิ่มมากกว่านี้อีก
แล้วมันมีผลถึงเรื่องของราคาเมนูอาหารต่างด้วย

เคยเพิ่มสิบบาทนี่เพิ่มสิบบาทไม่ได้แล้วมั้ง
แต่ก่อนเคยกินเพิ่มไข่ดาวสามบาท

อีกหน่อยเพิ่มไข่ดาวสิบห้าบาทโอ้คงแพงหนักเลย
เนี่ยค่ะราคาไข่คละหน้าฟาร์มเนี่ยนะคะปรับขึ้นสิบสตางค์ต่อฟองจากเดิมเนี่ยนะ
ปรับจาก สาม บาท สิบ สตางค์ต่อฟอง ก็มาเป็น สาม บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อฟอง

คือเขาบอกว่าเป็นการลดภาระต้นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่
เพราะว่าอาหารสัตว์แพงลดภาระต้นทุนให้กับเกษตรกร
แต่มาเพิ่มภาระให้กับพวกเราผู้บริโภคนี่แหละค่ะ

วัตถุดิบอาหารสัตว์แพงมันก็ทำให้เกษตรกรเขาอยู่ไม่ไหวอีก

ทีนี้เรื่องนี้ประธานสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีจำกัดเนี่ยนะคะ
นายดำรงธาราสมบัติเนี่ยบอกว่าราคาที่ปรับขึ้นเนี่ย
ยังไม่เป็นที่พอใจของเกษตรกรนะ
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มกับต้นทุนหรอก
นี่กำลังเตรียมเสนอจะขอปรับราคาขึ้นอีก
บาทสี่สิบสตางค์ถึงสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง

ต่อให้จะเป็นราคาสามบาทยี่สิบสตางค์อยู่ไม่ได้
ซึ่งต้นทุนการเลี้ยงเนี่ยนะคะเดือนมีนาคมปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามบาท
แล้วก็คาดว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไป
อาหารสัตว์จะปรับขึ้นอีกไง เก้าถึงสิบสอง บาท
แล้วสัปดาห์หน้าคงจะต้องมาหารือกันกับกรมการค้าภายในอีกรอบนึง
เรียกร้องให้มีการปรับราคาไข่ไก่อย่างเป็นธรรม

เรื่องนี้อาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูปอะไรบ้างล่ะ
ปลากระป๋องเอ่ยผักกระป๋องผลไม้กระป๋อง
นายวิสิตลิ้มลือชานายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปบอกนะคะ
บอกว่าผู้ประกอบการได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย

จากราคาเหล็กแผ่นทำกระป๋องมันแพง
แล้วก็ปรับขึ้นต่อเนื่องเนี่ยสองปีแล้วก็ปรับขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วอย่างหนึ่งคือต้นทุนการขนส่งน้ำมันราคาแพง
ทีนี้ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกับช่วงต้นปีกับปัจจุบัน

ก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตปลากระป๋องผลไม้กระป๋องผักกระป๋อง
แล้วก็อาหารกระป๋องชนิดอื่นด้วยนะคะ
ดังนั้นเลยขอปรับราคาอาหารกระป๋องทุกชนิด

แจ้งไปยังสมาชิกสมาคม สองร้อย ลายแล้ว
กำลังทำเรื่องเสนอขอปรับราคา
แล้วก็จะเริ่มปรับราคาตั้งแต่อาทิตย์นี้เลยนะคะ ครับ
ส่วนปุ๋ยเป๋ยอาจารย์ก็พูดไปแล้วเนาะ
ปุ๋ยเคมีอะไรต่างนานานะฮะ
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยนะถ้าเอาจริงคุณผู้ชมมาเปรียบเทียบดู
อย่างปุ๋ยยูเรียเดือนมกราคมตันละ สองหมื่น
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมเกือบ สามพัน
แล้วมันเป็นปัจจัยตามราคาในตลาดโลกด้วย

นายกบอกว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับเกษตรกรนะ
ก็ต้องมีการจะเสนอของงบประมาณจากคอรมอสองพันหกร้อยกว่าล้านด้วย

เพราะว่าล่าสุดเลยนะทางด้านนายคมกริจตันตรวานิส
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ค่าไฟรอบเดือนพฤษภาถึงสิงหาปี หกห้า
คือเก็บที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ดังนั้นก็จะทำให้ค่าไฟที่เรียกเก็บกับประชาชนเนี่ยนะคะ
เป็น สี่ บาทต่อหน่วยจากเดิมเนี่ยนะ
บาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ต่อหน่วย

วันนี้ยังมีราคาให้พอชื่นใจบ้างนิดนึงค่าน้ำมัน

น้ำมันลดมาบาทนึงแต่คุณนับดูตั้งแต่ต้นปี

เออมีนาคมนี้ก็ขยับขึ้นตั้งกี่รอบกี่รอบแล้วล่ะนะฮะ